คุณผู้ชมไปออกกำลังกายหน่อยแล้วกันเผื่อจะไปงานคอนเสิร์ตหมอลำบ้าง
ตลกรูปหล่อแจ๊สสปุ๊กนิกปาปิยอง
ทำงานหนักต้องดูแลตัวเองค่ะจะเป็นยังไงไปติดตามกับช่วง
กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษฮ่าให้ฮ่าให้
ทำงานหนักถึงเวลาต้องรักษาสุขภาพสำหรับพ่อบ้านใจกล้าแจ๊สสปุกนิก
โชคดีได้สีภรรยาแจงจิตมาดูแลแบบใกล้ชิด
Up สุดๆ ล่าสุดเพิ่มความฟิตด้วยการสร้างซิกแพคไปเลยจ้า
มายัง กี่ทีละ พักก่อน
มันทรมานในหัว หัวใจ เจ็บปวดเพียงไหน
ใครหนอใครจะมาแล
เกร็งหน้าเบี้ยวเลยพ่อเอ้ยหมดกันทำได้สี่สิบสองครั้งถ้วน
ไม่ได้ใบเลขนะคะแต่พยายามแล้วได้เท่านี้ล่ะค่ะ

ซีดเชียว รอติดตามนิวแจ๊สและกล้ามท้องของเขาได้เลย